เศรษฐีป้ายแดงวันนี้พ่อค้าแม่ค้าคนไหน
อยากขายของให้รวยปังกระมังแตกโป๊ะห้ามพลาด
เพราะสินแสชัยมีเคล็ดลับง่ายมาฝาก
จากนั้นจะพาไปพบกับหนุ่มพิศนุโลก
ที่นำเครื่องดื่มสมุนไพรไทยหลากหลายชนิดมาผสมผสานกับกัญชา
เพียงหนึ่งเดือนผลตอบรับดีเกินคาด
ปิดท้ายด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวที่ถูกที่สุดคุ้มที่สุดและอิ่มบุญที่สุด
เพราะกำเงินมาแค่หนึ่งบาทก็สามารถอิ่มท้องได้
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ

ดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด ดูก่อน รวยก่อนกับรายการเศรษฐี อย่าเพิ่งรีบหัวเราะสิ ยังไงอย่าเพิ่ง

กระแสของกัญชาเนี่ยนะฮะ

ตอนนี้ก็มีไอเดียเกี่ยวกับกัญชา

แม่เนยนะคะแอบส่องเฟซบุ๊คเขามานะคะ

ยกร้านร้านนี้มาอยู่ใน

สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณบอลนะครับ

เครื่องดื่มสมุนไพรของเรานี่เป็นยังไง

น้ำตาลสดกัญชานี่เองครับแต่ว่าตัวน้ำตาล

ในราคาสองเท่าจากราคาที่เคยขายนะ
น้ำตาลเนี่ยคือมาจากงวงตาลนะครับ

นวดเพื่อให้น้ำให้น้ำตาลเขาออก

เราได้ไปคุยกับทางฟาร์มเกษตรอินทรีย์ไร่เพชรล้านนา ครับ
ซึ่งเป็นฟาร์มกัญชาต้นแบบของประเทศไทย
มีการพูดคุยกันว่าส่วนของกัญชาที่ถูกกฎหมายเนี่ย
ทำอย่างไรให้ผู้ประกอบการรายย่อย

ชื่อว่าถุงยิ้มดีไซน์มาเหมาะสำหรับให้ผู้ประกอบการรายย่อยเลย

หกสิบเก้าบาทต่อถุง ซึ่งตัวรักกันของเราอะค่ะ ถุงละหกสิบเก้าบาท
จะได้ป้ายตรงนี้ค่ะป้ายด้านหน้าแบบนี้
ญาตซื้อขายวัตถุดิบทุกครั้งในการซื้อถุงยิ้มอะค่ะ
จะมีใบซื้อขายนี้ตามกลับไปตลอดเลย
มีเอกสารค่ะแนะนำการใช้กัญชา
และเราก็ให้เซ็ตถุงยิ้มค่ะให้สิบถุง

สำหรับคนที่กำลังมองเรื่องธุรกิจอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะพอเราเอากัญชาเข้ามาเป็นจุดขายตรงนี้ด้วยค่ะ
เรียกว่าไม่พอขายครับ โอ้
ตอนนี้ยอดจองน้ำตาลสดที่เฉพาะที่ขายกันหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์ครับ
ล่วงหน้าประมาณสัปดาห์หนึ่งครับ ค่ะ

อันนี้คือเป็นชาล่ากัญชาค่ะ

ตัวชาและกัญชาเขาจะมีคุณสมบัติเรื่องของผ่อนคลายหลับสบาย
กินมันจะเย็น

นึงอะค่ะ มันร้อนค่ะ และที่สำคัญอยากจะเสนอ
แนะนำเมนูเด็ดของเราก็คือว้าวนี่ค่ะ
ว้าวนี่หวานแบบกำลังดีอะค่ะ

เวอร์วังสวยงาม ถ้าเป็นเครื่องดื่มเย็น
เห็นว่าธุรกิจคุณบอลคุณเจี๊ยบน่าสนใจมากนะฮะ
วันนี้ครับเราต้องขอขอบคุณคุณบอลและคุณเจี๊ยบมากนะครับ
ที่มาแชร์ช่องทางทำมาหากินช่องทางรวย

สำหรับการนำผลิตภัณฑ์กัญชาไปแปรรูป
ผลิตภัณฑ์ที่ว่าคืออะไร
และนี่คืออาชีพหนึ่งนะครับของการสร้างรายได้ให้กับประชาชนที่มีวิสาหกิจชุมชน
แล้วก็ปลูกกัญชาและเอาใบกิ่งก้านมาส่งให้คลินิกและคลินิก
ก็จะมาปรุงยาตามที่กฎหมายกำหนดว่าให้ปรุงทางการแพทย์ แล้วคลินิกเองก็
คณบดีสถาบันแพทย์บูรณาการเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาลัยรังสิตนะครับ
และก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์รักษาไมเกรนโรคปวดกระดูกทับเส้นประสาทเรื้อรังนะครับ
กรณีกัญชาทางการแพทย์เนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ
ที่ปัจจุบันเนี่ยกฎหมายอนุญาตให้ใช้กัญชาทางการแพทย์
โดยเฉพาะคนที่มีสายวิชาชีพหมอนะฮะแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์
สามารถนำกัญชาที่เป็นช่อดอกมาใช้ปรุงยาในคลินิกของตัวเองได้
ระยะเวลา ห้า ปีนะครับ พรบออกพระราชบัญญัติออกมานะครับใช้สำหรับทางการแพทย์เท่านั้น

ซึ่งกฎหมายยังไม่อนุญาตให้ประชาชนทั่วไป
นำมาใช้หรือนำมาซื้อขายได้
เพราะว่ามันอยู่ในยาเสพติดประเภทห้า
แต่กฎหมายอนุญาตให้คุณหมอบุคลากรทางการแพทย์

นำไปใช้ปรุงยาเฉพาะรายนำไปวิจัยได้
ดังนั้นไอ้ช่อดอกเนี่ยสูงที่สุดของต้นเนี่ย
ตัวนั้นแหละครับคือเขาเรียกว่ากัญชาทางการแพทย์
Product ที่เรียกว่าน้ำมันกัญชาในการนวดนะ
ซึ่งจะมีช่อดอกใบทั้งกิ่งก้านนะครับ

เป็นงานกัญชา สามร้อยหกสิบ องศา

แล้วก็เป็นกระแสมาแรงมากนะครับ
ก็เป็นภูมิปัญญานะครับ
ที่ใช้ปรุงแบบภูมิปัญญาของคนไทยนะฮะ
องค์ความรู้หนึ่งที่หมอเองเนี่ย

แล้วก็เรียนเรื่องของเภสัชสมุนไพรขึ้นมา
เราก็ใช้สัดส่วนต่างๆ
ผิวมะกรูด ใบสาระแน ใบเปปเปอร์มินต์ตะไคร้
ส่วนประกอบที่เป็นกัญชาไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านใบรากน
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราใช้ซึ่งกฎหมายปลดล็อกแล้วคือ
ทั้งหมดที่หมอกล่าวไปแล้วก็จะเป็นการปรุงสมุนไพรที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
การใช้น้ำมันและเกิดประสิทธิภาพของกัญชาได้ดีที่สุด
มันควบคู่กับการนวด การนวดดีที่สุดคือการนวดย้อนกล้ามเนื้อขึ้นไปนะครับ
สมมุติเราปวดตามแขนนะครับ เราใช้น้ำมันตัวนี้ละหยอด
แล้วเราใช้มือเราเนี่ยกดแรงๆแล้วก็ดึงขึ้นนะครับย้อนขึ้น
การนวดย้อนขึ้นตามลายกล้ามเนื้อ
เมื่อไหร่เรานวดย้อนขึ้นเนี่ยรูขุมขนของเราจะเปิด
ทำให้น้ำมันตัวนี้นะครับดูดซึมเข้าไปในรูขุมขน
อันนี้คือการใช้น้ำมันกัญชาถูกวิธีและก็การนวดก็ต้องถูกวิธีด้วยกันนะครับ
ประชาชนที่สนใจก็สามารถ เรียนรู้หาข้อมูลการปลูกกัญชาได้นะครับ
คือประชาชนทั่วไปสามารถปลูกกัญชาได้ โดยตั้งวิสาหกิจชุมชนรวมตัวกันนะ
เพื่อที่จะส่งไปยังผู้ผลิตเป็นผู้แปรรูปต่างๆนะ
กัญชาไม่ใช่แค่สิ่งผิดกฎหมาย
แต่กัญชาตอนนี้ถูกปลดล็อกแล้ว และเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ของประเทศไทย
และคิดว่าจะสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยและก็กับประชาชนมหาศาลนะครับ

เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับน้ำมันนวดผ่อนคลายกัญชาของแม่
ต้องลองคิดดูนะจริงแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์
แปรรูปจากกัญชาออกมาให้เราได้เห็นกันอีกเยอะแยะมากมายหลากหลายรูปแบบ
เขาบอกว่าคนไทยถ้าตั้งใจทำอะไรเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใช่ใช่แล้วค่ะนักคิดทั้งหลายนะคะต้องอย่าหยุดนิ่งเลย
อยากจะทำผลิตภัณฑ์อะไรนะคะต้องรีบคิดค้นแล้วขายออกมาเร็ว

พูดถึงเรื่องของการแปรรูปแล้วเนี่ยนะคะ วันนี้ใบตองมีมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ
เป็นการแปรรูปที่เห็นแล้วมันจะต้องอึ้ง อึ้งไหมเอาจริงอึ้งไหมอึ้ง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

ผักรสขมที่หลายคนเหม็นเขียวแต่ผู้ชายคนนี้นำผักมาแปรรูปเป็นไอศครีมที่อร่อยไม่ซ้ำใครได้ล่ะครับ
ภายใต้แบรนด์จินตะโฮมเมดไอศครีม จินตะโฮม
Made ไอศครีมคือไอศครีมที่เราตั้งใจและเราใส่ใจที่จะคัดสรรวัตถุดิบในการทำออกมา
ที่ทำมาจริงๆมีประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ รสชาติอะครับ ก็จะเป็นพวกแบบมะระชีสเค้ก
ผักโขมฟักทองคะน้าสาระแหน่ไอศครีมผักชี อย่างล่าสุดตอนนี้ก็จะมีทำเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานแล้วก็ปลาแห้งแตงโมครับ
ขายราคาอยู่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อสกู๊ปครับ ช่วงที่ขายดีมากๆเนี่ยวันหนึ่งได้ สองร้อย กว่าสกู๊ปครับ
ร้านตรงข้ามยังแซวเลยว่าเออเห็นผมตักตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงฟ้ามืดเนี่ย
ก็ยังอยู่ท่าเดิมก้มตักอย่างนั้นอยู่เลย ใครที่เป็นสายออร์แกนิกเนี่ยก็จะรู้จักไอศครีมผม
สามรสชาติเด่นๆ ตอนนี้ก็จะมีมัทฉะ green kale นะครับ
เป็นไอศครีมมัทฉะที่ใส่ผักเคลออร์แกนิกลงไปด้วย แล้วก็จะมี
มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับผมตัวซอสน้ำปลาหวานเราก็ทำเอง
น้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิกทำอีกรสชาติหนึ่งนะครับ
เป็นไอติมรสมะระชีสเค้กครับเออมะระออร์แกนิกนะครับ
มาปั่นกับครีมชีสนะครับ แล้วก็ใส่ crumble ลงไป
ให้มันมีรสขมของมะระแต่ว่ามันยังมีความอร่อยอยู่อะครับ

ผักที่นำมาใช้เป็นผักออร์แกนิกครับผมส่วนใหญ่
เราพยายามลดละเลิกสารเคมีให้ได้เยอะที่สุดครับ เพราะทุกวันนี้คนเราป่วยเนี่ย
หลักๆเลยป่วยจากอาหาร สิ่งที่เราลดสารเคมีได้เนี่ย
มันก็จะช่วยทำให้เราอะป่วยได้น้อยลงครับ
ในขั้นตอนการทำเนี่ยเราค่อนข้างพิถีพิถันนะครับ
ในเรื่องของความสะอาดและความใส่ใจเนี่ยทุกภาชนะเนี่ยเราล้างอย่างดี
เราก็พยายามใส่ถุงมือในการทำในการเสิร์ฟทุกครั้งนะครับ
ถ้าเวลาไปออกบูธผมก็จะใช้วัสดุธรรมชาติ
อย่างถ้วยกับหมักหรือเข่งตะก้า

จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มมาจากก่อนหน้านี้

เสร็จแล้วแฟนเนี่ยกำลังมีน้อง

อย่างนี้เราต้องเริ่มหาอาชีพเสริมอะไรมา

ไปเรื่อยๆจนเรามาออกตลาดออร์แกนิก

จากเมื่อก่อนที่อาทิตย์หนึ่งกว่าจะได้สัก สามสิบ ถ้วย
เราก็โอ้โหน้ำตาไหลกี่รอบไม่รู้

คนที่ช่วยซื้อก็คือเป็นเพื่อนหรือญาติ
คนรอบข้างที่เขาเห็นเราตั้งใจ

จนทุกวันนี้เราผลิตอาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่าพันถ้วย

การให้ลูกค้าเชื่อว่าเราใส่สิ่งนี้ลงไปจริงๆ
หลายคนไม่เชื่อว่าทำมาด้วยมือ
หรือว่าเราเราไม่ได้ใส่สังเคราะห์เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำคือบางทีเขาเขาเชื่อในตัวผมว่า
ผมเนี่ยทำของดีๆออกมาให้เขากินจริงๆ
คือบางทีเราเห็นลูกค้าชิมไอติมเราแล้ว

เขาเซอร์ไพรส์ว่าเอ้ยมันมีรสชาติอย่างนี้ได้ยังไงเอ้ย

กลายเป็นว่าลูกค้าเราเนี่ยไปบอกเพื่อนเขาด้วย

แกมาตลาดนี้แกต้องมาซื้อของคนนี้
คนไม่กินผักเนี่ยหลายคนมากินไอศครีมผม
คนไม่กินมะระหลายคนมากินไอติมมะระผม

เราช่วยให้คนที่เขาไม่ชอบทานผักเนี่ย

จินตะหรือจินตาเนี่ยเป็นชื่อลูกสาวครับ

ว่าสุดยอดไอเดียมีความแปลกและแตกต่างสุดจริง
คุณผู้ชมลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะ
ยิ่งถ้าคุณกล้าที่จะสร้างความแตกต่าง

รวยรวยรวย
ใครที่เป็นเจ้าของร้านนะคะเจ้าของกิจการ

เพราะวันนี้เรามีเคล็ดลับการปรับฮวงจุ้ยยังไง

เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยค่ะ
โอ้ร้านนี้ ภาพรวมดีนะครับ
จัดร้านได้ดีมากเพราะว่าหน้าร้านมันกว้าง
อ๋ออ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ น้องโอ้โหร้านนี้จัดร้านได้ดีมากเลยนะ

เหตุผลเพราะว่าทำไมทางเข้าถูกเพราะทางเข้ามัน

เพราะฉะนั้นขออนุญาตเข้าไปดูในเตาไฟนะครับ
เตาไฟก็ถูกต้องนะครับ
หลังมันพิงทิศตะวันออก
ซึ่งเตาไฟพิงทิศตะวันออกจะมีพลัง

ทิศตะวันตกอะพลังทิศใต้จะอยู่ทิศตะวันตกเสมอ
เพราะฉะนั้นปากทางทิศเหนือมันกว้าง

เพราะนั้นมันไม่สอดคล้องและไม่สอดรับ
เพราะนั้นลมทางทิศตะวันตกไม่สามารถออกได้

อ่าใช่อ่านั้นเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงใช่ หากิน
มีกินตลอด หาเก่งใช่แต่ไม่พอใช้ใช่ แต่ไม่ พอใช้ ไม่พอใช้
ทิศนี้ร่องทางเดินนี้เขาเรียกว่าท้องมังกร
ทางนี้ก็อยู่ในร่วมท้องมังกรคือด้านนอก
แต่ถ้าหากเราเปิดประตูทางด้านทิศตะวันตกทำไม
เราเท่ากับเราขยายทั้งท้องมังกรทั้งปากมังกร

ทำให้ร้านค้าหลังนี้ขายได้มากขึ้นอีก

ยเอาของมาโชว์เลยนะเนี่ย
ให้เอาไฟที่เคลื่อนไหวหรือเป็น
มีลมเคลื่อนไหวมีสายน้ำเสียงเพลง

ก็จะกระตุ้นในการขายให้มากขึ้นกว่าเก่าอีก
ซึ่งปีนี้นะครับนะฮะส่วนปีหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่
ถือว่าภาพรวมในร้านคุณเนี่ยมันดี
เป็นมันเสียตรงที่ว่าประตูตรงนี้เองเท่านั้นเอง
ผิดพลาดไปตรงที่ว่าเราไม่เจาะประตูทางด้านทิศตะวันตก

เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องเตาไฟนี่สำคัญนะครับ
ถ้าเราทำเกี่ยวกับเรื่องขนมเอยหรืออะไรเอยต่าง
คือพยายามวางในทิศใต้ก็ดีตะวันออกก็ดี
เมื่อเตาไฟก่อเกิดปุ๊บการค้าก็จะดี
น้ำกับไฟนะครับข้ามตรงข้ามกัน
หรือหลังพิงกันต้องเยื้องกัน

ไม่ว่าร้านค้าไหนก็เหมือนกันนะครับ
รู้เรื่อง เชื่อผมเถอะครับ

ดีมากเลยนะคะต้องขอขอบคุณ

แล้วอย่าลืมนะคะว่าเวลามันมีค่า
เพราะว่าทุกนาทีสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ทั้งนั้น
ดูก่อน ทำก่อน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ

สำหรับคนที่อยากเป็นเศรษฐีกันต่อค่ะ

อร่อยเนอะ ดีเนาะดีมากเลยอะ เข้มข้นมากอะ เดี๋ยวนะคะพี่พี่ไม่เกรงใจน้องเลยนั่ง
นั่งอยู่สีชมพูขนาดเนี้ยไม่ชวนเลยอะ ก็เราอะเรียกแล้วในใบตอง
ช้าพี่ก็เลยบอกแม่เนยว่าอย่าให้เป็นการเสียเวลากินกันก่อนเลยละกันนะ
เผื่อเลย สักชามนึง อืม นี่จะบอกนะนี่นี่น้ำข้นตอง อร่อยมาก อะสั่งสั่งสั่งในรายการมาเลยก็แล้วกันคุณผู้ชมไปสั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องขาเอาเส้นเล็กค่ะ เอา เอาน้ำข้นผสมน้ำใสค่ะ สั่งเลย

ทานกันอยู่เนี่ยให้คุณผู้ชมทายด้วยไหมชามละเท่าไหร่
คุณผู้ชมทายไม่ถูก ทายไม่ถูกแน่นอน คือบอกเลยว่าทายไม่ถูก
พี่เฉลยเลยดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวนี่นะฮะ ชามละหนึ่งบาท เฉลยเลย
หนึ่งบาทเท่านั้นนะคะ จะบอกว่านอกจากหนึ่งบาทแล้วเนี่ย บาทเดียว
เขาเรียกว่ารายได้ทั้งหมดนะคะนำไปช่วยเหลือเด็กแล้วก็ชาวบ้านอีกด้วยค่ะ
ถูกต้องหนึ่งบาทจะช่วยเหลือเด็กกับชาวบ้านได้อีกเหรอคะอืม
ร้านนี้เป็นของใครทำไมเขาถึงได้ใจบุญขนาดนี้
ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเลยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวบุญเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรียกได้ว่าราคาถูกที่สุดในประเทศล่ะครับแหม่
ที่กล้าเค็มได้ขนาดนี้เนี่ยเพราะเขาขายในราคาเพียงแค่หนึ่งบาท
ซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวบุญนี้ตั้งอยู่ที่วัดหนองกระทุ่ม จังหวัดนครปฐมเป็นไอเดียดีๆ ของหลวงพ่อปั่น
เจ้าอาวาสวัดหนองกระทุ่มที่ต้องการให้ญาติโยมได้ทานก๋วยเตี๋ยวในราคาหนึ่งบาทเพื่อแลกกับหนึ่งอิ่มนั่นเองล่ะครับ
โดยมีชาวบ้านมาช่วยกันเป็นพ่อค้าแม่ค้าแบบจิตอาสาไม่เอาค่าจ้างสักกระบาทเดียว
และมีคุณอำนวยโคศกของวัดหนองกระทุ่มเป็นผู้ช่วยทำหน้าที่ดูแลร้านก๋วยเตี๋ยวบุญนี้จ้า
มาไหว้พระกันแล้วขอพรพระกันแล้วไม่รู้จะไปไหนก็มาเที่ยวตลาดอิ่มบุญ
มาชิมกันได้ครับก๋วยเตี๋ยวชามละหนึ่งบาท แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท อร่อยอร่อยนะครับ
อร่อยค่ะ ชามใหญ่มาก ต้องห่อกลับบ้านนะคะ ชามใหญ่ชามยักษ์ครับ
ก็อันนี้สิบเอ็ดคนครับ ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า ชามร้อยสี่สิบเก้า

ครับเจริญพร ลงทานใน วัดหนองกระทุ่มเนี่ยครับ
จัดตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
คือเพื่อจะให้ญาติโยมสาธุชนที่เดินทางมาที่วัดหนองกระทุ่มเนี่ยครับ
ได้รับประทานอาหารเป็นที่พึ่งให้แก่ญาติโยมสาธุชนได้

ก็จัดตั้งเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวบาทเดียว
เป็นกุศโลบายด้วยให้ญาติโยมสาธุชนที่มารับประทานอาหารเนี่ย
ได้ชำระหนี้สงฆ์ซึ่งเหตุมันเกิดจากโยมที่มารับประทานเอง
เกิดความไม่อยากจะทานกลัวจะเป็นหนี้ส่ง
ก็เลยเป็นกุศโลบายให้ชำระเงิน
ก็อาศัยตรงนี้เพื่อเป็นโรงทานเพื่อรวบรวมปัจจัยมาใช้สาธารณประโยชน์ในส่วนรวม
และตอนนี้ครับอยู่กับตัวแทนของร้านก๋วยเตี๋ยวบุญนะครับ

จะบอกว่า

ยังมีแบบว่าแม่ค้าพ่อ
นะคะที่แบบว่าเป็นอาสาสมัครนะอิ่มบุญในวันนี้นะคะมาเปิดก๋วยเตี๋ยวกันในรายการไปเลย
สวัสดี สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สมัครนะคะ ขอบคุณ อืมครับ

คนขายก็ต้องได้กำไรครับ

กำไรของเรานี่หมายถึงอะไร?
ก็คนที่มาร่วมทำบุญนะครับ
บาทบางคนก็ใส่ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่
ก็ได้ตรงนั้นแล้วก็แม่ค้าที่เราไปซื้อของมาวัตถุดิบเนี่ย
ไปตามตลาดเขาไม่ได้เอากำไรเขาคิดราคาต้นทุน
คือเขารู้ว่าทางเราเปิดเพื่อเป็นตลาดอิ่มบุญอยู่แล้ว
ก็เหมือนเราเขาได้ทำบุญกับเรา ก็ส่วนนั้น
อะแล้วจุดเริ่มของร้านก๋วเตี๋บูนี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับพี่
คือวัดหนองกระทุ่มเนี่ยซึ่งมีพระกจิชื่อดังอยู่แล้ว
หลวงปู่ปั่นกวิสโลปัจจุบันอายุเก้าสิบสองพรรษา

ครับคนก็มาสการะบูชามาไหว้พระ
แต่นี่หลวงปู่ก็เลยนึกว่าโยมเนี่ยมาทำบุญแล้ว
เดี๋ยวจะต้องหิวข้าวหิวปลาก็เปิดเป็นโรงทาน
ก็มีจิตอาสาประจำหมู่ภายในตำบลนั่นแหละ
ศิษย์ลูกหาวัดก็มาช่วยกัน
งานร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอย่างก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ย
มาเป็นลูกจ้างล้างจานก๋วยเตี๋ยวเรือยุธยา ก็ไปจำสูตร ไปจำมาก็มาชิมกันนะก็ทะเลาะกัน ก็ได้สูตรมา
ก่อนชิมกันในในเนี่ยจิตอาสาเนี่ย เออ รสชาติ มันอันนี้มันขาดอันนี้มันน้อยอันนี้มันไม่ได้อันนี้ไม่ได้ชิมกันจนเข้ารูปเข้ารอยเอาเปิดได้นะเอา พร้อม ที่ให้ญาติ อร่อยหรือ ยังไม่รู้ค่ะครับค่ะ
โยมทานนะก็เปิดทาน อยากรู้หน่อยค่ะพี่อำนวยพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายอย่างเงี้ย
มาช่วยกันอย่างนี้ค่ะเอามาจากไหนคะเป็นใครคะ
เป็นจิตอาสาในชุมชน
เพราะว่าวัดเราเนี่ยเป็นวัดแบบบ้านนอก

พ่อแม่ก็ต้องหิ้วมะพร้าวไปทลายกล้วยเครือแล้ว
ก็เข้าวัดแล้วเพราะว่าพ่อแม่ปลูกฝังกันมา แล้วอย่างนี้คือชาวบ้านเองอย่างเงี้ยค่ะพี่อำนวย
สามารถนำสูตรก๋วยเตี๋ยวของทางเราเนี่ยไปสร้างเป็นอาชีพเองได้ไหม ใครมีทุน
ไปเปิดเอาเลยจะ เปิดแยกกี่ สิบนะคะ ไม่ห่วงลิขสิทธิ์ไม่จดลิขสิทธิ์เออใครอยากเปิดเปิดเลย ค่ะ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบุญเนี่ยนอกจากจะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละหนึ่งบาทแล้วนะฮะ
เห็นว่ายังมีก๋วยเตี๋ยวอื่นขายด้วยอีก อันนี้ออเดิฟเนี่ยหนึ่งบาท
แล้วก็มาเพิ่มอีกนิดหนึ่งเป็นสามสิบอีกชามหนึ่งใหญ่ขึ้นมานิด
หนึ่ง เป็นก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่พอใหญ่ก็ห้าสิบบาท พร้อมกับ ครับ ครับผม
ลูกชิ้นยักษ์หนึ่งลูก แล้วชามยักษ์ล่ะคะขนาดไหน คำว่ายักษ์เนี่ย

พร้อมไหมคะพร้อมพร้อมนะร่วมแรงกัน

เวลาทาเนี่ยร้อยสี่สิบเก้าแต่ถ้าทำทำแตกนะครับพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ว่าก่อนเลย
ไปฝากสามีและลูกที่บ้านดูสิคะ
ลูกชิ้นยักษ์อันนี้ที่บอกมีไส้ ใหญ่มาก

แล้วค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง อืมคือในชามยักษ์ก็จะมี
ครบทุกเส้น ครับ กินทั้งสตูได้

อันนี้คือหนึ่งลูกเหรอคะ อันนี้ที่เราเรียกลูกชิ้นยักษ์คือหมูเด้งครับ
หมูเด้ง ใช้หมูเด้งเยอะเท่าไหร่คะพี่อำนวย
หนึ่งโลเนี่ยปั้นได้สองลูกลูกละครึ่งโลลูกละครึ่งโล

ก็เอาหมูเด้งนะคะใส่เข้าไปในจานนี้เลยค่ะ
ลูกเดียวเลย ใช่ค่ะ อะดูดี อืม ดูมีความละเมียดละไม
แบหมูเด้งเลยค่ะ
แล้วไหนไส้คะพี่ พิธีกรจะทานไข่ยางมะตูมหรือว่าไข่เยี่ยวม้าหรือว่าลูกชิ้น
เอาไส้อะไรครับ เอาไข่ยางมะตูมก็ได้ครับ ไข่ยางมะตูม ใส่กี่ลูกคะ หยิบเลยครับ ไข่ยางมะตูม หนึ่งใบค่ะ

เดี๋ยวรอดูว่าลูกชิ้นของพี่ป้องจะออกมาหน้าตาแบบ

แล้วอย่างนี้ร้านนี่เปิดทุกวันไหมคะพี่อำนวย
เปิดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตตะเลิกค่ะ

ลูกชิ้นพี่ป้องเริ่มลอยแล้วว่าลูกชิ้นพี่ป้องเริ่มมาแล้ว

เดี๋ยวเราจัดใส่ใส่ชามยักษ์นี้เลย

กลัวลูกค้าขาดทุนด้วยไม่กลัวเราขาดทุนเลย

เยอะมาก ใช่

โอ้สวยงาม

กุ้งแห้งได้เลยค่ะ กุ้งแห้ง กุ้งด้วย

ในนี้ในน้ำมีใส่ใบเตยด้วยนะ

เนี่ย

สวยงาม ค่ะ อืมจัดเกี๊ยวหน่อยจัดเกี๊ยว ครบ ลูกชิ้นเบิ่มเลยนะฮะ
เรียบร้อย น่าทานมาก สุดยอดอะพี่ป้องยกไปเลยค่ะ
ทองที่โต๊ะใช่ไหมฮะเนี่ยจุดสำคัญนะฮะ ถ้าแตก พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับผม อ่า มาแล้ว นี่ เอาละครับเดี๋ยวแม่เนยจะโชว์นะครับที่
เดี๋ยวแม่นวลจะโชว์กินคนเดียวหมดนะฮะ เดี๋ยว เวลา มีน้ำข้น
น้ำใสต้มยำ โอ้โหหอมมาก ค่ะ นี่ รสชาติกลมกล่อม
เราจะพาท่านผู้ชมมาดูสูตรก๋วยเตี๋ยวที่ขายดิบขายดีวัดหนองกระทุ่มของเรา
ว่าทำไมคนถึงมากมายไก่กองว่าอร่อยขนาดไหน
เราไปล้วงความลับสูตรก๋วยเตี๋ยวเลยเราไม่ปิดบังวันนี้ดูกันเต็มๆเลยครับ

ก่อนจะมาพบร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเจอตลาดของฝากนะครับ
ซึ่งบรรยากาศนี่เป็นกล้วยที่ปลูกเองนะครับ
ไม่ได้รับมาจากตลาดปลูกไว้กินปลูกไว้ใช้
เหลือกินเหลือใช้ก็เก็บมาขายนะครับมาดูอีกร้านหนึ่งนี่เป็นผักปลอดสารพิษเช่นเดียวกันนะครับ
มะนาวพริกดอกแครที่ชาวบ้านปลูกไว้กินไว้ใช้นะครับ
เหลือกินเหลือใช้ก็มาขายจะมีผักตำลึงผักบุ้งผักปัง
นี่ชาวบ้านปลูกกันเองสะเดานี่สะเดาก็ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ

และยังมีของฝากอีกมากมายหลายร้านด้วยกันนะครับ

เราจะพาไปดูในครัวกันเลยในร้านก๋วยเตี๋ยวเลยว่าลูกค้าทำไมถึงเยอะ
ทำไมถึงอร่อยสูตรเด็ดเขาเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ
ไปยันในครัวเลยไปดูกันเลย ว่าเขาใส่อะไรถึงอร่อยไปดูเลยครับ
และคนที่อยู่เบื้องหลังของความอร่อยต้องคนนี้เลยน้องวันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาบอกสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ

เดี๋ยวน้องคนนี้บอกทั้งหมดเลยไม่ปิดบัง

ให้มีกลิ่นหอมค่ะ ดับกลิ่นคาว อ๋อ

ต่อไปก็คือจะเป็นน้ำตาลกรวดนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวสูตรน้ำข้น

ด้วยเกลือมากน้อยก็ชิมเอา

เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับว่าอร่อยไม่อร่อยน้ำซุปของเราผ่านไม่ผ่านนะครับ

ร้อนๆ อืม อร่อย

ได้บุญนะเพราะว่ารายได้ทั้งหมดนะฮะหลังจากหัก
ค่าใช้จ่ายครับทางวัดนะฮะนำไป

ให้นักเรียนที่ผ่านมาเนี่ยโควิดเข้ามารอบ

แล้วเรามอบให้โรงพยาบาลรอพอสต.

จากจะเป็นโคศกของทางวัดแล้วนะครับยังเป็น
จิตอาสาด้วยและทำเยอะมาก

ภัยเป็นประชาสัมพันธ์

รหัสอินซีเจ็ด

โอ้ พี่อำนวย ค่ะ

อย่างนี้จะต้องเป็นพระเอกลิเกแน่นอน

ต้องเป็นตัวโกงครับผม แต่ว่าตัวโกงเนี่ยเราจะต้องมี skill

พอผมโผล่ออกมาจากฉาก

จะดีจะดีนะ มา

ว่าบ้านสาว

เร็ว แน่น เอา

นุ่มเนื้อแน่น

ชอบตามแผนและตัวโกง

วกงโก ส่วนพวกส

โกงโกง เขาเกลียดตัวโกงและ

ตัวโกงสิบอกมันไม่มี แล้วลิ

ไปตีกับใคร

โอ้โหร้องเพลงอย่างนี้ต้องเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะครับ เป็นคุณแผนน่ะดีแล้วค่ะ เอาละครับ

พ่มโผออกมาจากฉาก

ของข้า